เราไปต่อที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
มันเกิดขึ้นตั้งแต่เช้าของวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
ระหว่างจะเดินกลับไปที่วัดมีวัยรุ่นคนหนึ่ง
นะจอดรถปุ๊บลงไปตบหัวเนรทีนึงฮะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บ้านช้างซ้ายตำบลนาพรุอำเภอพระพรมจังหวัดนครศรีธรรมราช
เห็นเหตุการณ์ชัดเจนว่าวัยรุ่นใส่ชุดดำคนนี้นะฮะนะเดินลงจากรถจักรยานยนต์แล้วข้ามฝั่งไป
ตบหัวเนรทีนึงครับเนรเขาบินทบาทเสร็จกำลังเดินกลับวัดมีอยู่สองรูปนะฮะตามภาพที่เห็น
แล้วก็หลบหนีไปเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เช้าของวันเสาร์ที่เก้าที่ผ่านมา
ทีมข่าวก็เดินทางไปพบกับสามเณรรูปนี้ชื่อว่าสามเณรวีรภาพ
หรือว่าชื่อเล่นสามเณรซิมอายุสิบห้าปีนะจำวัดอยู่ที่วัดท่าช้างมาสามปีแล้ว
สามเณรซิมบอกว่าเช้าวันที่เกิดเหตุเนี่ยบินทบาทเสร็จกำลังจะเดินกลับไปที่วัด
กับเพื่อนสามเณรอีกหนึ่งรูปจู่จู่วัยรุ่นคนนั้นอายุสักประมาณสิบแปดปีครับ
ขี่รถมาจอดแล้วก็ตะโกนขึ้นมาตะโกนไปเดินข้ามถนนไปเนนอย่าเอิด
อันนี้เป็นภาษาใต้นะภาษากลางคือเนรอย่าซ่าให้มาก
ตัวเองได้ยินแล้วก็งงเหมือนกันว่าจะตะโกนว่าทำไม
ก่อนที่ชายคนนั้นเดินประชิดตัวมาแล้วตบหัวหนึ่งที
แล้วก็เดินข้ามไปขึ้นรถจักรยานยนต์ขับออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ตลอดสามปีที่บวชเนรมาเนี่ยก็จำวัดอยู่ที่วัดท่าช้างเนี่ย
เดินบินทบาทตามเส้นทางนี้เป็นประจำทุกวัน
กับใครเพราะว่าต้องเดินผ่านเส้นทางนี้กลัวจะเป็นอันตราย
นะแต่ว่าก็เลยโทรไปหาพี่ชายเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง

ไทยแล้วก็คณิตศาสตร์นะคอยดูแลเนรอีกหนึ่งรูปนะส่วนเจ้าอาวาสไปไปมาๆเพราะว่าต้องดูอีก
วัดหนึ่งด้วยอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะชาวบ้านในระแวกนี้ชื่อว่าคุณรินรดาเขาบอกว่าไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในหมู่บ้านมาก่อน
วัยรุ่นที่ก่อเหตุน่าจะเป็นคนต่างพื้นที่
และที่สำคัญไม่เมายาก็เมาเหล้าครับ
บางทีก็กลัวเด็กพวกนี้ น่าจะเป็นพวก เล่นของอะไรประมาณนั้น

ไม่เล่นยามาทำเขาได้ไงจอดรถแล้วก็มาตบ

เออนะฮะสามเณรก็เลยไปแจ้งความแล้วล่ะนะฮะ

ขณะที่พระอาจารย์ที่ดูแลอยู่ก็เป็นห่วงความปลอดภัย
ก็เลยให้สามเณรซินหยุดบินทบาทไปก่อนในช่วงนี้
เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาก่อเหตุอีกหรือเปล่า นะครับ
ต่อให้กลับมาออกบิณฑบาตก็หาเด็กวัดมาเดินเป็นเพื่อนสักหน่อย นะฮะ อืม